เรื่องราวของเห็ดกันบ้างดีกว่านะเ ห็ดมันก็มีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายหน้าตารูปแบบรูปร่างนะคะบางทีเห็ดสวยๆเนี่ยมันก็กินไม่ได้ถูกไหมเราก็เลยรวบรวมมาให้ดูว่าเห็ดมีแบบไหนแล้วมีเห็ดให้โชคหรือไม่ไปดูกันเลยค่ะ ดี
คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับเห็ดมาฝากซึ่งเห็ดก็มีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายชนิดทั้งกินได้และกินไม่ได้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเห็ดที่มีรูปร่างแปลกประหลาดและหาดูได้ยากจะมีเห็ดอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
เห็ดรูปร่างแปลกชนิดแรกที่จะให้ดูมีลักษณะเหมือนตะไคร่น้ำเลยล่ะครับ
ดูแล้วอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ตะไคร่น้ำแต่อย่างใดที่เห็นลุงเขาเดินเก็บอยู่นี้คือเห็ดละครหรือเห็ดหินหรือจะว่าเป็นสาหร่ายก็ได้
ซึ่งมันจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในช่วงฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันโดยจะขึ้นที่โขดหินหรือตามทุ่งหญ้าเป็นจำนวนมาก
โดยคุณนิวชาตรีผู้เป็นเจ้าของคลิปเป็นชาวบ้านที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
เขาบอกว่าเห็ดละครสามารถนำไปทำอาหารได้ไม่ว่าจะนำไปทำซุปลวกจิ้มซีฟู้ดหรือจะนำไปใส่ต้มจืดก็ได้
ซึ่งรสชาติจะคล้ายกับสาหร่าย โดยหนึ่งปีจะมีให้ทานหนึ่งครั้งเท่านั้น

ไปต่อกันที่เห็ดหายากหนึ่งในสิบของโลกแถมชาวบ้านเชื่อว่ามาให้โชคอีกด้วย
มาขอหวยเห็ดประหลาด
เห็ดดาวดินฉันเห็นเขาลงโทรทัศน์ที่มันเป็นเห็ดประหลาด
นี่มันเห็ดหรือว่าดอกไม้กันละเนี่ย
เข้าป่าตามชาวบ้านมาดูเห็ดประหลาดสุดหายาก
กันที่บ้านลาดชันตำบลวะตะแบกอำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ
โดยชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าพบเห็ดประหลาดนี้อยู่ในพื้นที่ป่าใกล้กับบ้านพัก
ซึ่งเป็นที่ดินทำกินของตัวเองและได้ไปหาข้อมูลในอินเตอร์เน็ตว่า
เห็ดลักษณะแบบนี้คือเห็ดอะไร
ซึ่งคาดว่าเห็ดชนิดนี้คือเห็ดดาวดินมีลักษณะเป็นแฉกๆเหมือนดาวหรือคล้ายกับดอกไม้
อีกทั้งยังเป็นเห็ดที่หายากหนึ่งในสิบของโลกอีกด้วย
ซึ่งงานนี้ทางชาวบ้านคิดว่าเป็นสิ่งแปลกประหลาด
จึงได้พากันนำทูบเทียนมาจุดกราบไหว้ขอโชคลาภกันตามความเชื่อ
และเห็ดชนิดสุดท้ายบอกเลยว่าสีสวยแต่อัน
ว้าวดอกเห็ดที่เห็นเหมือนดอกในหนังการ์ตูนเลยล่ะครับ

ดอกเห็ดที่ขึ้นตามพื้นมันมีสีฟ้า
ช่างดูแปลกตาจริงเลย
ซึ่งเห็ดชนิดนี้ทางสมาคมนักวิจัยและเพาะเห็ดแห่งประเทศไทยบอกว่า
มันคือเห็ดกระดิ่งหยก ซึ่งลักษณะของดอกมันจะเป็นรูประฆังคว่ำ
มียอดแหลมขอบเป็นคลื่นและมีริ้วเล็กน้อย
มีสีฟ้าอ่อนอมเขียวมักจะพบได้แค่ตามป่า
ไม่สามารถกินได้เพราะเป็นเห็ดพิษจ้า
เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมไปเจอเห็ดลักษณะแปลกตามป่า
อย่าเพิ่งไปเก็บมากินนะจ๊ะ
ถ้าจะนำมากินควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนจะดีกว่าจ้า โอ้โหมันก็ไม่ใช่ จะง่ายๆนะในการ แยกแยะเห็ดที่ทานได้กับทานไม่ได เยอะ ใช่